เรื่องบนท้องถนนยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่นครนายกเกิดกับคุณยายท่านหนึ่งค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัดจากเลนซ้ายสุด
จะไปขวาสุดเพื่อที่จะเข้าจุดกลับรถค่ะ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยรถตู้ก็มาด้วยความเร็วนะคะ
ชนมอเตอร์ไซค์คุณยายทำให้คุณยายเสียชีวิตค่ะ
เนี่ยค่ะกล้องหน้ารถของกระบะคันหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็จับภาพนาทีที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้เห็นคุณยายไหมคะ ครับ
คุณยายเนี่ยค่ะตัดเข้ามาเลยนะคะ
เพื่อที่จะไปเลนขวาสุดเพื่อที่จะมายูเทิร์นนะคะ
ก็กลายเป็นว่าไปตัดหน้ารถตู้ที่วิ่งทางตรงมาด้วยความเร็วอะค่ะ

สุดท้ายเนี่ยคุณยายเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถบนถนนสายสุวรรณสอนช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อย

จังหวัดนครนายกนะคะตำรวจเนี่ย
ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบศพของคุณยายสำรองประทุมอายุ เจ็ดสิบ ปีเสียชีวิตนะคะ
ใกล้กันก็มีรถตู้คันที่ชนคุณยายจอดอยู่
กันชนเห็นไหมคะโอ้โหพังยับเยินเลยหม้อน้ำแตกด้วย

คือทางผู้ตายเนี่ยขี่รถมาเติมน้ำมันที่ปั๊มแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
แต่ว่ามาถูกชนเสียชีวิตนะคะ
คุณสาคอนแมลงผู้เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถบอกว่าตอนนั้นเขากำลังจะ
เขาขับรถกระบะกำลังจะกลับรถ
พอมาถึงตรงนี้ก็เห็นคุณยายขี่มอเตอร์ไซค์จากเลนซ้ายออกมา
จนถูกรถตู้ชนเขาก็เลยจอดรถรอตำรวจเพราะคิดว่า
ภาพจากกล้องหน้ารถของเขาคลิปนี้ค่ะ
น่าจะเป็นประโยชน์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนคดีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ